นี้อยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องต่อจากนี้ไป
ไม่มีใครชอบค่ะเลยอยากมาเตือนคุณผู้ชมกับเรื่องของอุบัติเหตุ

อย่างจังเกิดเป็นอุบัติเหตุที่น่าตกใจ

หวัดเสียวหวัดเสียว นี่เราเหมือนกับว่านั่งในรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถติดไปด้วยเห็นไหม น่ากลัวนะ
เราเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างค่ะอะขับตามกันไปตามรถกระบะตู้ทึบไปสังเกตว่ากระบะตู้ทึบเนี่ยเปลี่ยนเลนแล้ว
เหมือนจะแซงทางซ้ายแต่ปรากฏว่าไม่พ้นไปชนกับสิบล้อแล้วก็พลิกคว่ำ
ทำให้คนในรถที่มีกล้องเนี่ยโอ้โหแทบจะเสียหลักไปด้วยเลยนะคะ
วิทย์จะเกิดเป็นอุบัติเหตุใหญ่ไปเลยทีเดียว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่สิบมิถุนายนบนถนนสุขุมวิทขาเข้ากรุงเทพก่อนจะถึงช่วงยูเทิร์นกิโลเมตรที่ห้าสิบสาม
ในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ นายธารากรสนทนาอายุ ยี่สิบหก ปีคนขับรถกระบะตู้ทึบเนี่ย
ให้การบอกว่าเขาก็ขับมาดีไม่ได้เร็วนะเขาบอกอย่างนั้น
แต่รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยเบรกกระทันหัน เขาก็เบรกไม่ทันไงพอดีว่ากำลังเหมือนกับว่าทำความเร็วเหมือนกัน
เลยชนเข้าไปอย่างจังอะนะคะรถพ่วงเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนขับเนี่ยหายไปไหน
ทีนี้เราไปถามอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเจ้าของรถเก๋งที่เป็นคนที่มีคลิปของกล้องหน้ารถนะคะ
คุณธนาพันธ์ พัชชาลีกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ดูค่ะเธอบอกว่าขับรถตามกระบะตู้ทึบมานี่แหละ
ก็เห็นรถกระบะขับเร็วนะเธอบอกว่าเห็นขับเร็วคือแซงขวาแล้วก็แซงซ้าย
แล้วไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงพลิกคว่ำมาเฉียวชนรถเธอเธอก็พยายามจะหักหลบอะค่ะ
แต่มันไม่พ้นอะเนาะจังหวะมันกระชั้นชิดเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
จากนั้นตำรวจเนี่ยก็เลยมารอค่ะมาดูพื้นที่มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รอตามคนขับรถพ่วงมาสอบสวนนะคะแต่ว่าฝ่ายรถกระบะตู้ทึบที่ไปชนท้ายน่าจะเป็นฝ่ายผิดนะคะ
ก็คงต้องรับผิดชอบไปตามสถานการณ์
ต้องดูด้วยนะครับเรื่องของการใช้อันนี้พูดกันกลางนะยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
แต่ถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเรื่องของการแซงเนี่ยคุณไปแซงซ้ายอะ
เออแทงท้ายมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเขาก็ห้ามปรามไปแล้วอย่าไปทำอย่างนั้น
ส่วนใหญ่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็ต้องแซงขวาตามหลักก็ว่ากันไป
จราจรอันนี้สำคัญค่ะ